บอกว่าถูกพานโรงในโรงเรียนเดียวกัน
ขืนกระทำชำราวจนสำเร็จความไคร่
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัว
พานโรงคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ซึ่งนี่ค่ะเป็นบ้านพักด้านหลังของโรงเรียน
พบว่าเป็นบ้านพักหลังเดียวโดดเดี่ยวอยู่ในป่า
คือมีป่าไผ่ล้อมรอบแทบจะมองไม่เห็นบ้านคนอื่น
พอไปตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการงัดแงะจริง
ก็เลยเก็บทุกอย่างรวบรวมพยานหลักฐานไว้
แล้วจะไปมัดตัวผู้ต้องหาซึ่งครูสาวเนี่ยแจ้งความบอกว่า
ถูกนักการผ่านโรงของโรงเรียนดังกล่าว
บุกงัดบ้านเข้าไปข่มขืนกระทำชำราว

และตำรวจได้มีการส่งตัวครูสาวไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลด่านขุนทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เช้าวันเดียวกันชุดสายสืบกว่าสิบนายค่ะ
ออกไปตรวจที่เกิดเหตุพร้อมกับซุ่มสังเกต
จนกระทั่งแปดโมงเช้าพบว่าพานโรงคนก่อเหตุ
ก็คือนายจารึกโปรยขุนทศอายุห้าสิบสี่ปี
เดินทางมาเพื่อจะทำงานเหมือนปกติเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจก็เลยแสดงตัวแล้วก็เชิญตัวไปสอบสวนที่สพด่านขุนทศ
แต่ผู้ต้องหาก็ยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจก็เลยนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้ว
เนี่ยค่ะผู้ชายเสื้อแดงคนนี้นะคะ